ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะคุณผู้ชมพามาดูเรื่องนี้กันบ้างค่ะ

ขับรถกระบะมาเป็นกระบะแบบตีนผี

จู่พุ่งชนป้อมตำรวจ

เป็นตำรวจอาสาสมัครตำรวจวิทย์ตายนะคะ
เพราะว่าไอ้ตัวรถกระบะนี่แหละพุ่งชนห้องพัก
แล้วก็พุ่งชนไอ้ตัวในป้อมตำรวจคือเหมือนจะมีห้องพักอยู่
นี่นี่คือตำแหน่งเหมือนห้องพักในป้อมตำรวจที่อาสาสมัครตำรวจ
เขาก็จะประจำอยู่ด้านในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่เคราะห์ดีนะคะอาสาสมัครตำรวจตำรวจแถวนั้น
หรือแม้แต่ชาวบ้านไม่มีใครได้รับอันตราย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงนะคะ
หนุ่มวัยยี่สิบปีเขาซิ่งกระบะมาแล้วก็เสียหลักพุ่งชนแบบนี้
กระบะคันนี้เป็นกระบะสี่ประตูค่ะคุณผู้ชม
เมืองพัทธลุงค่ะเหตุเกิดเมื่อช่วงตีห้าของวันนี้ที่ผ่านมาแต่กี้นี่เอง
ทีนี้ตำรวจก็มีการตรวจสอบดูทราบชื่อคนขับนะคะคือนายวรุษค่ะ
ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณแขนขานำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว
ทีนี้ชาวบ้านที่จุดเกิดเหตุเขาเห็นแล้วเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
เขาบอกว่ากระบะคันนี้นะขับรถมาด้วยความเร็วมาก
จากนั้นก็มีการหักซ้ายหักขวาเสียการควบคุม
ก่อนจะมีการพุ่งชนป้อมตำรวจนะคะ
ทีนี้ทางด้านของอาสาสมัครตำรวจที่อยู่บริเวณจุดนี้
คือนายธรรมนูลวัยห้าสิบสามปีค่ะ
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุตอนนั้นนะผมก็นอนหลับอยู่ในห้องพัก
นอนหลับอยู่ดีค่ะจู่กระบะก็พุ่งทะลุเข้ามาในห้องพักเลย

เพราะดีนะคะที่ตัวเขาเองเนี่ยนอนอยู่อีกฝั่ง
ก็จะมีเพียงแค่เศษปูนเศษกระจกที่แตก

เอาตรงเขาบอกว่าตกใจมากตอนนั้นแทบช็อก

ไม่คิดว่ารถกระบะจะพุ่งมาชนป้อมตำรวจ
เพราะว่าป้อมมันตั้งห่างจากถนนไปสักประมาณห้าสิบเมตรอะนะคะ
อย่างไรก็ตามต้นสายปลายเหตุยังไม่ทราบว่าเกิดจากอะไร
ตำรวจก็มีการนำตัวคนขับไปตรวจแอลกอฮอล์
แล้วก็คงไล่เลียงรวบรวมพยานหลักฐาน

แต่ที่แน่ต้องชดเชยทรัพย์สินของราชการนะคะ
จะเมาหรือเปล่ารอผลการตรวจสอบยืนยันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ